ก๊งน้ำไม่อาบ แก๊งน้ำไม่อาบ
คุณผู้ชมคงจะได้ยินชื่อมานะเพราะว่าเขากำลังแบบเป็นข่าวเป็นข่าวเลย

กลุ่มเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์นับพันคนเลย
นัดกันผ่านทาง เฟซบุ๊ก จัดทริปไปสัมผัสอากาศหนาวบนภูทับเบิกที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ไปดูคลิปเมื่อวานนี้ค่ะชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อ

เดี๋ยวนะคะไม่เหลือเลนให้เลยเหรอคะ

แค่ขวาเอ่ยนอนเอ่ยอะไรเอ่ย
ชาวบ้านเขาก็แบบเอ๊ะมันยังไงมันเดือดร้อนกันไปหมดเลยนะ
แล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมารถที่ตามหลังมานี่ก็ไปไปเอ็นนี่เหมือนกัน

คุณก็ต้องชิดซ้ายไปให้คนอื่นเขาได้ไปกันบ้าง
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะเป็นคนที่เขาถ่ายเอาไว้ได้
สำหรับแก๊งนี้นะคะทริปน้ำไม่อาบ
ทั้งนอนขี่โชว์แบบไม่กลัวอุบัติเหตุ
รถมอเตอร์ไซค์ที่มาร่วมทริปส่วนใหญ่ก็ถอดป้ายทะเบียนออกเลยนะคะ
ไม่มีป้ายทะเบียนขี่กันแบบขวางถนน
สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นด้วย
คือเรื่องนี้นะคะทางตำรวจจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เห็นแล้ว
เรื่องของการนัดหมายของแก๊งนี้ใน เฟซบุ๊ก
ก็มีการตั้งจุดสกัดเอาไว้ แปด จุดตลอดเส้นทางขึ้นภูทับเบิกค่ะ
ในการจับมอเตอร์ไซค์แก๊งนี้ก็จับได้หลายร้อยคันเหมือนกัน
ส่วนใหญ่อย่างที่บอกไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
รถมอเตอร์ไซค์ก็มีการดัดแปลงสภาพนี่เจ้าหน้าที่เขาตั้งด่านตรวจอยู่
ก็เลยมีการเปรียบเทียบปรับนะคะแล้วก็ยึดรถเอาไว้ตามกฎหมาย
แล้วก็ยังมีบางคนเนี่ยนะคะทำเป็นคล้ายซ่านอะ
ถ่ายเซลฟี่ที่ด่าน แล้วก็เอาไปโพสต์บอกว่า อืม
ถ้าผมย้ายทั้งสอนออย่าหาว่าผมไม่เตือนนะครับ
นี่ไงดูสิเนี่ย นี่ นี่ รูปนี้
คนแชร์ไปคนไลค์เยอะก็ถึงตำรวจอยู่แล้ว
โอ้โหคอมเมนต์เดือดเลยเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีการโพสต์พอโพสต์ปั๊บรับโชคเลยค่ะ
งานนี้นะคะทางผู้บังคับการตำรวจจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็มีการสั่งล่าตัวคนโพสต์เรียบร้อยแล้ว
รวมทั้งคนเมื่อกี้นี่คนนี้นี่นี่นอนขี่รถในคลิปเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะนำตัวมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วย